มันจะเห็นภาพอยู่ตรงนู้นนะฮะที่มีไฟลุกท่วมนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงนะค่ะอ่าจังหวะกล้องวงจรปิดตรงนี้นะฮะ
บ้านหลังนี้จะเห็นไปตรงนู้นแหละฮะ ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ตรงนั้นคือบ้านที่เป็นร้านรับซื้อของเก่านะครับ
อยู่ในซอยวัดสว่างอารมณ์พื้นที่ตำบลโป่งอำเภอบางละมุง
จังหวัดชนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับมีผู้บาดเจ็บสาหัสอยู่หนึ่งคนนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ในตัวบ้านก็จะเต็มไปด้วยของเก่าแล้วฮะ
ขวดแก้วกล่องกระดาษเหล็กถังเหล็กประเภทต่างเยอะแยะไปหมด
นี่ตอนที่เข้ามาถึงกันนะครับ
หน้าบ้านนะครับพบผู้บาดเจ็บคือนายเฉวียนจันหอมอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
เป็นเจ้าของบ้านถูกแรงระเบิดเนี่ยอัดเข้าไปเนี่ย
ขาสองข้างนี่เจ็บนะฮะนี่ฮะร่องรอยบาดแผลต่างๆเวอะหวะถึงเห็นกระดูกนะครับ
แล้วตามร่างกายถูกไฟคลอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกาย
ถูกช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับบาดเจ็บสาหัส
และในจุดเกิดเหตุมีถังเหล็กสีเขียวขนาดสองร้อยลิตรที่เป็นถังเก่านะครับ
ปกติเขาเอาไว้บรรจุแอลกอฮอล์ความเข้มข้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขนาด สองร้อย ลิตรนะฮะ
นี่แต่ว่านี่มีลักษณะบุบบุบบี้บี้แบนแบนแล้ว หลังจากเกิดการระเบิดนะครับ
ลูกสาวของคนเจ็บบอกว่าก่อนเกิดเหตุพ่อกำลังใช้เครื่อง เป่าตัดเหล็กเจ็บแล้วทำอะไรอยู่ครับ
แบบใช้แก๊สผ่าถังสองร้อยลิตรใบนี้เป็นถังเก่าบรรจุแอลกอฮอล
ตอนที่พ่อผ่าถังเนี่ยอยู่มันระเบิดตู้มขึ้นมานะครับ
เกิดลูกไฟขนาดใหญ่ แรงระเบิดถึงขั้นทำให้พ่อเนี่ยกระเด็นไปนะครับ
แล้วตัวบ้านนี่สะเทือนทั้งหลังนะครับ พ่อนี่ลอยไปไกลสองสามเมตรนะครับ

ชาวบ้านที่บ้านอยู่แถวนั้นบอกที่บ้านก็สั่นสะเทือนทั้งหลังเหมือนกันนะครับ
แต่โชคดีไม่มีบ้านหลังอื่นได้รับความเสียหาย
ไปด้วยนะครับเทศบาลตะบนโป่ง
แล้วตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เรื่องต้นสันนิษฐานว่าคนเจ็บคงจะไม่ทันระวังนะฮะ
ก็อาจจะไม่ได้ตรวจสอบด้วยว่าข้างในเนี่ย
ในถังยังมีแอลกอฮอลตกค้างอยู่หรือเปล่า
พอเอาเครื่องตัดเหล็กแบบใช้แก๊สไปตัดก็เลยเกิดประกายไฟแล้วเกิดการระเบิดขึ้นนะครับ